ได้เห็นบ่อยนะคะทำอะไรกันอยู่มาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
ก่อนที่จะเล่าข่าวถามคุณผู้ชมถามทั้งสองท่านว่า
กดสามพันได้เงินสามหมื่นเอาไหม เออไม่กล้า ไม่ไม่กล้าเอาอะ
คุณสุภาษาเอาไหม แต่มีบางคนเขาเอาค่ะ ไม่กล้าค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะคะที่ระนองครับมีพลเมืองดีค่ะ
ที่ถนนท่าเมืองตั้งอยู่ในเมืองของระนองเลยนะคะ
กดเงินที่ตู้นี้เดี๋ยวเห็นนะคะว่าสองตู้เขาติดกันเลย
สองตู้เนี่ยตู้หนึ่งเป็นตู้กดตู้หนึ่งเป็นตู้ฝากค่ะ
ปรากฏว่ามีคนไปกดเงินกดสามร้อยได้สามพันกดพันห้าได้หมื่นห้า
คือสิบเท่าอะ ได้เงินมาสิบเท่าแล้วข่าวแบบนี้ไว
เพราะคนรู้กันค่ะแห่กันไปกดนะคะบางคนเนี่ยเห็นว่าถึงขั้นคุมหน้าคุมตามาเลยนะ
กลัวว่ากล้องวงจรปิดหรือว่าใครจะเห็นนะคะไปกดแล้วบางคนหัวหมอกว่านั้นค่ะ

ข้างเคียงกันนะคะเอาเงินสามร้อยแหยกเข้าไปเลย
ไปฝากก่อนสามร้อยแล้วเดี๋ยวกดได้สามพัน เอาอย่างนั้นเลยเหรอ

นี่ไงมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะแล้วข่าวนี้ต้องชื่นชมพลเมืองดีทั้งสองท่านนะคะ
คือเขาไปกดเงินเหมือนกันกดพันสองแต่ได้เงินมาหมื่นสอง
ก็เลยไปแจ้งตำรวจที่โรงพักเมืองระนองเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ร้อยเวรก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทีนี้ร้อยเวรก็เลยฝากเตือนนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ไปกดนะหนึ่งกล้องวงจรปิดหน้าตู้มันมี
มันเห็นอยู่แล้ว มันจับภาพสองระบบธนาคารเขาเช็คได้หมดแหละ
เป็นลิสต์อยู่แล้วนะคะว่าใครไปกดบ้างเมื่อไหร่อย่างไร
ถูกไหมไม่ต้องปิดบังใบหน้ามันโชว์ที่บัตรของคุณอะ
บัตรที่คุณหย่อนเข้าไปอะ มันรู้อยู่แล้วว่ารหัสของใครนะ
เพราะฉะนั้นเอาเงินที่ท่านกดเกินไปมาคืนนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าท่านไม่มาคืนเนี่ยมีความผิดนะ มีสิ
ฟังข่าวนี้แล้วเอามาคืนนะคะเหตุการณ์เนี่ย
เกิดตั้งแต่สักประมาณสองทุ่มครึ่งคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
นะคะ อืมมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทถ้าใครได้เงินเกินไปแล้วไม่คืน